ติดตามเหตุการณ์นี้กันบ้างนะคะ มีคนไปแห่ขอซื้อลอตเตอรี่เปื้อนเลือดที่พ่อค้านั้นถูกรถชนจนเสียชีวิตที่อุบลราชธานีค่ะ
ซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยืนยันบอกว่าถ้าถูกรางวัลก็สามารถที่จะไปขึ้นเงินได้นะคะ
ส่วนคู่กรณีที่ขับชนแล้วหนีเนี่ยตอนนี้ทราบแล้วนะคะ เป็นเด็กชายอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นเองค่ะ
นี่คือสลากที่เปื้อนเลือดของนายมานะกาญจนะชำนาญอายุ สี่สิบเก้า ปี
พ่อค้าขายลอตเตอรี่ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน
ตอนนี้ในแผงขายหมดเกลี้ยง นายธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษก
คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันสลากทุกใบที่ถูกรางวัล
และสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นสลากของจริงสามารถขึ้นเงินรางวัลได้
แม้จะฉีกขาดหรือเปื้อนเลือด
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสพวารินชำราบ
จังหวัดอุบลราชธานีพบรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งหนึ่งคัน
จอดทิ้งอยู่ข้างทางและไม่พบเจ้าของรถ
คาดว่าเป็นรถที่ก่อเหตุชนนายมานะ
ค้นหาเจ้าของจนทราบว่าเป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปี
เบื้องต้นเด็กชายรับว่าก่อเหตุชนจริงแต่ไม่ได้ทำคนเดียว
ตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลในการหาตัวผู้ร่วมกระทำความผิดทั้งหมด
และจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาและให้ผู้ที่มีส่วนร่วมทั้งหมด
มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
จากข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดจึงสันนิษฐานว่า
ผู้เสียชีวิตขับรถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน
โดยมีภรรยาของผู้เสียชีวิตขี่นำหน้า
หลังจากนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะชนท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต

จนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บหนึ่งราย นางชวีการชนะชำนาญ ภรรยาของผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บด้วย เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาล บอกว่าคืนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ผ่านกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใหญ่

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว
แล้วแสงขวาออกไปประมาณสี่คัน
พอผ่านไปเหมือนมีอะไรมาชนด้านหลัง
ก่อนที่รถของเธอจะล้มลง
ที่นี่แม่จุกเนาะแม่ก็เอิ้นหาพ่อมาซอยแน่แม่จุกแม่หายใจบ่ออกแม่จุกแม่เจ็บแม่หายใจบ่ออกลูกบ่คืน มาซอยแน่แม่ก็เอามือคว้าไปทางหลังก็บ่เห็นพ่อ ที่ไหนพ่อพ่อไปอยู่กลางถนนพุ่นน่ะ

และในวันเกิดเหตุได้แบกแผงสลาก

ทำให้เลือดของผู้เสียชีวิตกระเด็นไปเปื้อนสลาก

ทำให้นางสาวจารุณีเคนสาลี

ได้นำมาโพสต์ขายผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว

คงจะมาให้โชคหากถูกรางวัล

หนึ่งในหลายคนที่ซื้อสลากเปื้อนเลือด

ในวันที่ผู้ตายประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิตคืนนั้นมาเข้าฝัน

ผู้ตายก็เดินมามอบแบงค์สิบให้

นายเอกลักษณ์จึงซื้อลอตเตอรี่มาแปดใบ

แบ่งทำบุญให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย

จะมีพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้

เพื่อหาตัวคนผิดมาลงโทษตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน